ติดตามข่าวสารเข้มข้นกับเราต่อกับข่าวเช้าหัวเขียวนะคะ
แล้วก็ต้อนรับอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยค่ะ
ร้องเมียสวสุดโหดทารุณทหารหญิงรับใช้โอ้โห
เป็นประเด็นร้อนสุดนะเมื่อวานนี้
อันนี้คือมันจะกระทบทั้งตำรวจ ทั้งทหารด้วยโอ้โหเรื่องนี้
คือผมว่าคุณผู้ชมได้ดูกันบ้างแล้วล่ะ นะครับครับ
เมื่อวานนี้ผมเห็นภาพแล้วผมไม่รู้เลยว่า
ฝั่งไหนเนี่ย ถูกเรียกว่าคนดูคลิปเลย

คือสภาพนี่แบบว่า คือทำไมถึงมาเป็นอาการนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะดูนะว่าเขาโดนทำอะไรบ้าง
มึงหามาไม่ได้ กูยอม กูยอมเสี่ยงแล้วเหมือนเสื้ออีเอกูยอมไม่เป็นไร คือสิ่ง

มึงขึ้นมาเลย มึงขึ้นมา
มึงชี้ตรงนี้นะ มึงชี้ตรงนี้นะ เอาก็ได้
ทูเช็ดที่กูตรงนี้
มีดนะ
มีนะ ตอนเนี้ยถ่ายไว้
คุณผู้ชมครับ คนที่กระท
ผม ดอมพี่เห็นคลิปนี้แล้วตรงนี้
คำถามนี้มันมันมันผุดขึ้นมาในหัว คุณผู้ชมครับนี่เป็นค ลิปบางช่วงที่ Uma parte
สี่สิบสี่นะฮะเธอเป็นตำรวจ ต้องเห็นตัวมึงเต็ม
หญิงนะยศสิบตำรวจเอกสังกัด

บังคับให้ผู้หญิงเสื้อสีส้มน่ะ

แล้วเธอเอาไม้แขวนเสื้อตีหน้าครับ
ตีหน้าตีจนไม้หักฮะ
เลือดกระเซ็นมาใส่เท้าของคนกระทำ
จากนั้นนะครับ ยังบังคับบอก ไปเอาแอลกอฮอล์มา มาเช็ด มาเช็ด
เลือดที่กระเซ็นออกจากเท้าฉัน
และเสื้อผ้าของฉันคุณผู้ชมครับ
ผู้เสียหายคือผู้หญิงอายุสามสิบสองปี
เล่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้บอกว่า
เดิมทีเธอ ทำงานอยู่ ที่ร้าน กาแฟครับ นะครับร้าน กาแฟซึ่งผู้ ก่อเหตุ เป็น เจ้าของ เขา ข่มขู่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราออกมาอย่างเงี้ยเขา จะมา หิ้ว ที่บ้าน ทำร้าย
จากนั้นชักชวนอยากเป็นทหารไหมเดี๋ยวจะฝากให้

คุณผู้ชมครับยศสิบตรีหญิง
จากนั้นเข้ารับการฝึกหนึ่งปี

พาเธอมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดราชบุรีครับ
เพื่อมาดูแลรับใช้ส่วนตัว

ตื่นมาเช้าทำความสะอาด

ช่วงแรกที่ไปอยู่ก็ปกติดี
แต่ระยะหลังช่วงกลางปีที่แล้วครับ

มีบทลงโทษบทลงโทษมีอะไรบ้างครับคุณผู้ชมครับ

ร้อนมากเหมือนเตารีดดีนี่เอง

สะดุ้งเลยใช่ไหม นะครับมีไม้บรรทัดเหล็กตีตามร่างกายครับแล้วก็มีการใช้เครื่อง
ไฟฟ้าช็อตตามร่างกายและในปากคุณผู้ชม ดูภาพประกอบไปครับ หนักที่สุดคือใช้ท่อนเหล็กฟาดจนหัวแตกและดั้งจมูกหัก เธอบอกทุกวันนี้เธอหายใจด้วยจมูกข้างเดียวเพราะจมูกข้างขวาหายใจไม่ได้ใช้หายใจไม่ได้ครับจมูก ส่วนที่เธอตัดผมสั้นไม่ได้
แบบนี้ฮะเพราะว่าทรงก่อนหน้านี้จะตัดผมบ๊อบสวยน่ารักทีเดียว

ผู้ก่อเหตุเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดแล้วจุดไฟเผาหัวเธอครับ

ผู้เสียหายยังเล่าอีกว่าทุกครั้งที่ถูกทำร้ายร่างกายจะถูกบังคับ
เธอถ่ายคลิปไว้เนอะเธอถ่ายคลิปไว้
แล้ววันรุ่งขึ้นสั่งให้ลบครับ
แต่คลิปนี้ทำไมลบไม่ได้อะครอบครัวเธอมาช่วยไว้ได้ทันครับ
แรกๆก็คือโดนตามร่างกายค่ะโดนตามผ้าในร่มผ้าหลังๆนี่เริ่มมาที่ที่ที่หัวแล้วค่ะล่าสุดนี้ก็คือที่ปากค่ะเพราะว่าเขาให้ผลว่าที่ปากเนี่ยในในปากมีน้ำแล้วมันจะ

บางทีช็อตจนแบบซุดลงไปก็มีค่ะเต็มที่ก็คือ เอายาให้ ดูแลตัวเองไปค่ะกินยาให้หายเองค่ะ
ค่ะล่าสุดนี้จะไม่มีค่ะล่าสุดนี้จมูกหักก็อยู่อย่างนี้ค่ะ

ยังครับยังไม่หมดคุณผู้ชมยังไม่หมดมาบีบหัวใจกันต่อ

อกจากนี้ดอมยังบังคับเป็นทหารใช่ไหม

ฉันฝากเธอเธอโอนเงินเดือนมาให้ฉันให้หมดนะ
ใช่ทหารเขาจะได้เบี้ยเลี้ยงไง

รีดทรัพย์สิน บอกว่าก็เพราะฉันฝากเธอเข้าทหารไง
คือเรื่องนี้เรื่องการฝากเนี่ยนะเดี๋ยวจะเป็นอีกประเด็นนึงว่า
คุณทำได้เหรอ เออ อ่า นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เขาเนี่ยต้องขายรถ
เอาทรัพย์สินอื่นรวมเป็นเงินกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะฮะ
เอามาให้ด้วย ผู้เสียหายเคยคิดอยากจะหนีออกจากบ้านนะ
แต่ทำไม่ได้เพราะถูกขู่ว่าเดี๋ยวจะทำร้ายไปถึงครอบครัวเธอเลยนะ
เธอบอกว่าเธอก็ได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรมไป
จนสุดท้ายเธอไม่ไหวฮะเธอไม่ไหวและแอบส่งข้อความ
ไม่ได้ไปบอกอะไรพ่อแม่นะถึงขั้นสั่งเสียแล้วนะ
สั่งเสียพ่อแม่แล้วจนครอบครัวมาแล้วขอให้เธอลาออก
แต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมครับบอกว่าต้องเอาเงินมาอีก เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
ต่อมาครอบครัวครับนะฮะปรึกษาตำรวจแล้ว ก็นัด เจอ กับผู้ ก่อเหตุเขา ข่มขู่ ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่า
ห้างสรรพสินค้าในเมืองราชบุรีเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานี้
นะครับ เพื่อจะมอบเงินให้ แต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมครับ เออ
ตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำแต่ก็ขับรถหนีไป ขับรถหนีไป
แม่ของผู้เสียหายเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าเห็นสภาพลูกแล้วฉันช็อก
ไม่คิดว่าลูกสาวจะถูกทำรุนแรงขนาดนี้ จึงเป็นที่มานะครับ
ที่จะต้องมาร้องทุกข์กับสื่อมวลชน แล้วคุณกันจอมพลังก็พาไปเปิดโปง
ผ่านรายการของพี่หนุ่มกัญชัยครับ
เพื่อให้ติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ครับ
เอาให้ได้นะครับ อืม โอ้โหมีมีมีหลายประเด็นอยู่ในข่าวนี้นะครับ
มีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายใช่ไหมดอม
คือมันมีทั้งเรื่องคนทำกับคนแบบนี้เหรอ
แล้วก็มีเรื่องคุณเป็นตำรวจแต่ฝากให้อีกคนไปเป็นทหารได้ด้วยเหรอ
แล้วไหนจะที่อ้างว่า คนที่ก่อเหตุเนี่ย เป็นเมียสว มันอะไรกัน อืม อืม
แล้วพี่หนุ่มเพิ่งจะบอกว่า โดนกดดันโดนสายกดดันว่าอย่านำเสนอข่าวนี้นะ

ทีนี้เนี่ย เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องยอมรับนะว่าสะเทือนวงการศรีกากีนะ คะ ใช่
โดยเฉพาะตำรวจกองสันติบาลตำรวจกองสันติบาลค่ะ
ล่าสุดมีหนังสือชี้แจงออกมาแล้วถึงผลการสอบสวนข้าราชการตำรวจ
ที่ถูกกล่าวหาว่าไปทำร้ายอดีตทหารหญิง สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ ครับ
พบว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย รู้ตัวแล้วนะ รู้ชื่อรู้ตัวแล้ว
ถูกกล่าวหาคือสิบตำรวจโทยิงกรสะสิบัวแย้ม
เป็นตำรวจสังกัดกองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง
ปัจจุบันช่วยราชการกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า อืม
ซึ่งพนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรีตอนนี้
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก็ต้องมีการดำเนินการสองส่วนควบคู่กัน
ขาหนึ่งเนี่ยคดีอาญาต้องมี
แล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยวินัยก็ต้องมีเหมือนกันนะคะ
ซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจสันติบาลบอกว่า
เดี๋ยวจะขอผลการดำเนินคดีอาญา

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางวินัยต่อไปนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณผู้ชม
ก็ผัวพันกันทั้งตำรวจทั้งทหาร

พลตรีปราโมทพรมอินรองผู้อำนวยการ
กรมนภสี่ส่วนหน้านะคะ
ท่านบอกว่าเบื้องต้นไปตรวจสอบรายชื่อแล้ว
พบว่าผู้ถูกกล่าวหาคนดังกล่าว
ก็คือสิบตำรวจโทยิงกรสะสิบัวแย้มเนี่ย
ปัจจุบันมาช่วยราชการกรมนภสี่ส่วนหน้าจริง

สร้างความเสื่อมเสียให้กับหน่วยงาน
การตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
หากเป็นเรื่องจริงก็ให้พ้นหน้าที่
ส่งตัวกลับหน่วยต้นสังกัดทันที
ส่วนการลงทันนั้นให้เป็นหน้าที่ของหน่วยต้นสังกัดนะคะ

อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยนะประเด็นสำคัญ
ถามว่าสิบตำรวจโทยิงกรสะสิเนี่ย

ปกติเจ้าตัวทำงานอยู่ที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ไม่ได้แค่เอาชื่อไปใส่ใช่หรือไม่
พลตรีปราโมทท่านบอกว่าก็ต้องมาทำงาน
เพราะว่าบรรจุในส่วนของกรมน
แต่ช่วงนี้ผู้หญิงคนนั้นก็คือสิบตำรวจโทยิงคนนั้น
อยู่ในช่วงพักอยู่ในช่วงพักเวร
ก็คือตัวมาทำงานจริงแต่อยู่ในช่วงพักเวร
ไม่ใช่แค่ว่าเอาชื่อมาใส่
เพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอาชื่อมาใส่อย่างเดียวหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งต้นสังกัดของทหารหญิงกันหน่อย
ผู้เสียหายคุณผู้ชมพลโทธิรพงศ์ปัธมสิงห์ณอยุธยา

เป็นโคศกกองบัญชาการกองทัพไทยด้วย
ระบุบอกว่าทหารหญิงที่ตกเป็นผู้เสียหาย
เป็นอดีตกำลังพลของกองบัญชาการกองทัพไทย

เนื่องจากต้องไปดูแลบิดามันดาที่ป่วย
และได้รับการอนุมัติให้ลาออกจากราชการ
ตั้งแต่หกพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบหาข้อเท็จจริง
และจะชี้แจงให้สื่อทราบต่อไปนะคะ
แล้วก็ขณะเดียวกันมีรายงานข่าวด้วย
บอกว่าวันนี้ตำรวจหญิงผู้ที่ถูกกล่าวหา
จะไปพบกับพนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรี
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ
เป็นตำรวจแต่ไปทำงานอยู่ที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้า
แปลกนะ เออ ครับ ค่ะ มีคำถามหลายอย่างที่ต้องการคำตอบนะฮะ อืม